คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะถูกพูดถึงเยอะมากเลยนะคะวันนี้
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเคยเตือนแล้วเคยตำหนิแล้ว
ก็ยังเกิดขึ้นอีกวัยรุ่นไปตีกันที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
จังหวัดเพชรบุรีเกือบเกือบตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันครับฝั่งหนึ่งถูกแทงอาการสาหัส
เพราะว่าแทงทะลุปอดเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุ
ไปรักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินปรากฏว่าวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงที่เป็นมือแทงเขาเนี่ย
ก็บาดเจ็บก็นำส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเดียวกัน
ทีนี้แหละเพื่อนของทั้งสองคนมาที่หน้าโรงพยาบาล
มาเจอกัน ก็เลยตีกันในห้องฉุกเฉินค่ะ ครับ
นี่ค่ะมีตำรวจด้วยนะคะ ตำรวจพยายามไประงับเหตุนะคะ ครับ
มันก็ชุนละมุนกันแบบนี้เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามเข้าไปเนี่ยค่ะ
เนี่ยเขาถูกแทงอาการสาหัสถูกส่งมาที่โรงพยาบาลนี้
มือแทงก็บาดเจ็บก็ส่งมาโรงพยาบาลเดียวกัน
กลายเป็นว่ามาเจอกันแล้วกลุ่มเพื่อนสองฝั่งมาเจอกัน
ก็เลยไล่ตีกันมาเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะ
คนไข้ก็ต้องวิ่งหนี
บางคนอุ้มลูกอยู่ก็ต้องรีบหนี
เจ้าหน้าที่ที่เข็นรถคนไข้ก็รีบเข็นหนี
มันเดือดร้อนกันไปหมดค่ะ
นี่นะคะเราก็ทำลูกศรชี้ให้ดูเลยนะคะว่า
ใครเป็นใครเนี่ยคนถูกแทงเพื่อนคนถูกแทงนี่
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบเกือบตีหนึ่งนะคะ
คือนายประกายฟ้าโมราวงอายุยี่สิบปี
เข้ารับการรักษาเพราะว่าถูกแทง
ถูกแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุปอดอาการสาหัส ครับ
นายประกายฟ้าก็ไปทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ที่ร้านหมูกระทะที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองเพชรบุรี
ก็ส่งมาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนี้
สักพักหนึ่งผ่านไปสักประมาณสิบนาทีได้ค่ะ
ในเอนามสมมุติต้องใช้นามสมมุติเพราะอายุแค่สิบเจ็ด
ก็เป็นวัยรุ่นคู่กรณีเป็นคนแทงนายประกายฟ้า
ก็มาเข้ารับการรักษาตัวเพราะว่าถูกตีที่หัวจนหัวแตก
ทีนี้ ทั้งญาติทั้งเพื่อนของทั้งสองฝั่งก็อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
ก็เจอหน้ากันจำหน้ากันได้ก็เนี่ยค่ะวุ่นวายนี่เป็นภาพอีกมุมนึงนะคะ โอ้โห
ยังขนาดเจ้าหน้าที่พยายามจะดึงจะยังไม่หยุดนะ ไม่หยุดนะคะ นี่ฮะ
โอ้โห เสื้อเสื้อเนี่ยไม่ใส่เนี่ยอย่างเงี้ย
ตำรวจต้องเข้ามาล็อกเลยฮะเนี่ย มาล็อกเนี่ยมาพยายามดึง
ก็ยังไม่ยอมหยุดนะ ก็รู้นะนี่ต้องรู้นะว่านี่คือห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ไม่หยุด

โอ้โห นี่ค่ะก็คือมีตำรวจ มีสายตรวจ ยังมีอีก
เนี่ยสพเมืองเพชรบุรีเนี่ยเข้ามาระงับเหตุจริง

แทนที่จะไปห้ามเขานี่นี่เห็นไหม

อืม
นี่ค่ะ พวกนี้นี่สุดยอดจริงนะ

เป็นเรื่องที่แบบเราเตือนกันแล้ว

คุณจะโดนดำเนินคดีทั้งคดีอาญา

ชดใช้ค่าเสียหายที่โรงพยาบาลด้วยนะ

ถ้าเสียหายเนี่ยนะแล้วคุณโดนประนาม

เขาก็จะเห็นว่าคุณมีพฤติกรรมยังไงเนี่ย
สมมุติว่าต่อไปในอนาคต

แล้วไปคลิกเข้ากูเกิล
แล้วเสิร์ชแบบตีกันในโรงพยาบาล

โอ้นี่พ่อนี่โอ้โหพ่อทำไมพ่อแบบโอ้โห

ไม่ได้ จะอายลูกอายหลานมันไหมเนี่ย
จริงค่ะจริงค่ะแต่สุดท้ายเนี่ย
ก็ออกไปเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมสถานการณ์ได้

คือมันหมดสิทธิ์จะมากล่าวอ้างอะไรทั้งสิ้นนะว่า

ไม่มีคำอ้างอะไรได้เลยนะครับ

โรงพยาบาลพระจอมเกล้านะครับ

ก็วันนี้ก็ยังให้บริการตามปกตินะฮะ

ไม่ได้รับความเสียหายอะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แม้ว่าจะชุลมุนวุ่นวายผู้คนเยอะเหลือเกิน

เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์หลายคนนะครับ
คือทุกท่านก็บอกว่าอยากจะฝากบอกให้ทุกคนใจเย็นจริงนะ
คือโรงพยาบาลเนี่ย เป็นสถานที่ในการดูแลผู้ป่วย
ช่วยเหลือคนเจ็บทุกกรณี ทุกผู้ทุกคน
หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ในโรงพยาบาล ไม่ได้แบ่งแยกแล้วไม่รู้ด้วยว่า

ใครอยู่ฝ่ายไหนใครทำใครก่อน
ใครไปวิวาสใครไปแทงใครอะไรยังไงกันมา
ใช่ค่ะใครบาดเจ็บเขาก็ดูแลรักษา ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคุณจะมาแบบไอ้นี่มันแทงเพื่อนผม
เพื่อนผมถูกแทงมันมารักษาเลย
ไอ้นี่มันทำเพื่อนผมก่อน
หมอกับพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้หรอก
เขาช่วยหมดใช่ไหมฮะใครเจ็บมาก็ช่วยหมด
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้คุยกับ
นายพบพรที่เป็นอาสา อี เอ็ม เอส แล้วก็เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยวัยรุ่นอายุยี่สิบปีคนหนึ่งถูกแทง
ก็มีเพื่อนอีกคนนึงด้วยที่บาดเจ็บก็มาพร้อมกับญาติญาติสิบกว่าคนมาที่โรงพยาบาลก่อน
เพราะว่าบาดเจ็บมาค่อนข้างหนักนะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ซักประวัติเสร็จนะครับ
นำผู้ป่วยที่ถูกแทงขึ้นเตียงนอนเข็นเข้าห้องฉุกเฉิน
ก็มีเพื่อนที่มาด้วยอีกคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยแพทย์ก็ซักประวัติ
แล้วก็ทำแผลให้แล้วก็ให้กลับบ้านได้นะเพราะเจ็บเล็กน้อย
ขณะนั้นครับ มีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีนะซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ก็ถูกส่งมาที่ห้องฉุกเฉินเหมือนกันนะมาขอรับการตรวจร่างกาย
บอกว่าหลังจากวิวาดกันเนี่ยไปแจ้งความที่สพเมืองเพชรชบุรี
ตำรวจบอกว่าให้มาตรวจร่างกายก่อนเพื่อเอามาประกอบใบแจ้งความ
ระหว่างนั้นกลุ่มเพื่อนของวัยรุ่นที่ถูกแทงเนี่ยที่จะมาขอใบแพทย์
เพื่อไปประกอบการแจ้งความ พอเห็นไปในห้องฉุกเฉิน จำหน้าได้
เอ้า สองคนนั้นนี่ ทีนี้ก็เรียบร้อยเลยฮะ ตามภาพที่ท่านเห็นในกล้องวงจรปิดครับ
ลุมบอลกันชุลมุนวุ่นวายเจ้าหน้าที่ห้ามแล้วห้ามอีกก็ไม่ยอมหยุดนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าตอนนั้นทุกคนตกใจมากแต่โชคดีที่
ตำรวจกับรปภมาช่วยกันระงับเหตุได้ทันก็เลยไม่บานปลายนะครับ
คือที่มันไม่บานปลายไม่มีอะไรเสียหายเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเพราะตำรวจกับรอปภมาช่วยกันห้ามช่วยกันแยกทันนะ
ไม่ใช่ว่าไอ้พวกนี้มันมีจิตสำนึกนะ ไม่ใช่ว่าเออคิดได้แล้วไม่ตีกันดีกว่า
ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบอุ้ย เราเป็นคนดีดีกว่าเราทำผิดมากแล้วเราหยุดทำร้ายกันเถอะไม่ใช่นะฮะ
ตำรวจเขาต้องมาห้ามมาแยกนะครับทุกผู้ชมครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่า หนักแน่

คือเขาก็มาดูเพื่อนกันนะครับทีนี้ เขาก็จำประมาณว่าน่าจะจำได้ว่าคนนี้คือเป็นคนทำร้ายเพื่อนเขาอะไรประมาณนั้น

ใช่มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุไว้ได้
เจ้าหน้าที่ก็ตกใจครับไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ที่ที่นี่
แต่ว่าก็โชคดีว่าเจ้าหน้าที่ของเราไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เคยดูแต่ในข่าวแต่ไม่คิดว่าจะเจอกับที่นี่ครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับวันนี้คุณวิมลวันนะครับ
ได้ไปคุยกับเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
คนที่ว่าจะมาขอใบรับรองแพทย์ไปประกอบการแจ้งความ
แล้วก็ไปเจอคู่กรณีไปเจอนายประกายฟ้านะ
ฟังเขานะที่เขาบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะ
อันนี้ในมุมของเขานะในมุมของเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะ
คนที่ก่อเหตุแทงนายประกายฟ้าก็เจ็บเหมือนกัน
แต่ตอนหลังจะมาเอาใบไปแจ้งความอะมาเจอที่โรงพยาบาลก็เลยใส่กันอีกเนี่ย
เขาบอกว่าอย่างนี้ ตัวเขากับกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีก็คือกลุ่มนายประกายฟ้านะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยคือไปเจอกันโดยบังเอิญก่อน
แล้วเกิดมองหน้ากันท้าทายกันไปมา
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้ อ้างกับเราว่า
ฝั่งนายประกายฟ้าเนี่ยคู่กรณีเนี่ย พูดใส่มาก่อนว่าแน่จริงเจอกันไหม นี่ฮะ
พวกเขาก็เลยขี่รถตามเพราะว่าพวกนี้พอพูดว่าแน่จริงมันเจอกันไหม

พวกเขาก็เลยขี่รถไล่ตาม
จะได้พิสูจน์ว่าแน่จริง

โอ้โหจริงไม่ต้องพิสูจน์อะไรก็ได้นะคะกลับบ้านเถอะ
แต่ไม่ได้เขาบอกต้องตาม
วนตามขี่ตามหาไม่เจอฮะ
แต่โอ้โหพอหาไม่เจอก็เอ้ยไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
ไปเจอคู่กรณีกลุ่มนายประกายฟ้าที่ร้านหมูกระทะพอดีเลย

นี่ฮะซึ่งเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีคนนี้อ้างว่า

ฝั่งคู่กรณีก็เลยตรงเข้ามาแล้วทำร้ายพวกเขาก่อน
ด้วยการตีเขาที่ด้านหลังศีรษะ
ซึ่งก็เห็นว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บอยู่ที่หลังศีรษะ

เขาพกมีดมาฮะก็เลยแทงสวนไปนะ
เพราะว่าตอนนั้นเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกว่า

หลังจากที่ตามหาไม่เจอแล้วก็แยกย้ายกับเพื่อนคนอื่น
ส่วนคู่กรณีตอนนั้นอยู่กันสักประมาณสิบคน
ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยแทงใส่ฝั่งคู่กรณีไป

ส่วนตัวเยาวชนชายคนนี้ถูกตีที่ศีรษะ
ก็เลยไปแจ้งความนะครับ
พอแจ้งความตำรวจบอกให้มาเอาใบรับรองแพทย์
เพื่อประกอบการแจ้งความก็เลยมาตรวจที่โรงพยาบาล
ก็มาเจอกันอีกแล้วก็นั่นแหละ ก็
กลุ่มเพื่อนเขาก็มาแล้วก็จำหน้ากลุ่มพวกนี้ได้
ก็เลยใส่กันเลยท่านผู้ชมฟังนะฮะ
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราว่า
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อเหตุที่โรงพยาบาล
มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินซึ่งหน้า
เอาเชิญฟังฮะ เขาก็ เดินมาเขาก็เปิดเพลงมาเขาเอาขวดเปี้ยงผมก่อนเลย อืมเขาเริ่มก่อน ครับเอาแก้วเปี้ยงผมทีนี้ผมก็ขี่ไปปุ๊บ

ตอนนี้ทางโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีนะครับ
กำลังประชุมแล้วก็สรุปอยู่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการจะแจ้งความเรื่องค่าเสียหายต่างนะครับ
ส่วนสพเมืองเพชรบุรีบอกว่าตอนนี้คดีก็ต้องแบ่งเป็นสองคดีนะครับ
หนึ่งก็คือทะเลาะวิวาสนะฮะ
แล้วก็ทำร้ายกันที่ร้านหมูกระทะนะครับ
ตอนนี้ก็สอบปากคำทั้งสองฝ่ายไปแล้วนะครับ
ก็เหลือคนเจ็บที่ยังให้การไม่ได้
อีกหนึ่งคดีก็คือการทะเลาะวิวาสที่โรงพยาบาล

แต่ว่าโรงพยาบาลนี้ง่าย เพราะหลักฐานชัด ใช่
นี่ฮะ หนักแน่ครับไม่ต้องกลัว ครับ ค่ะ